เป็นคดีฆาตกรรมเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมผัวโหดที่ชื่อว่านายจ้องไปใช้ขวานจามหัวเมีย
เหตุการณ์เกิดตั้งแต่หนึ่งกันยายนที่ผ่านมานะคะในท้องที่รับผิดชอบของโรงพักทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราช
หลังจากที่ก่อเหตุแล้วหนึ่งกันยายนนั่งรถทัวร์มาวันที่สองกันยายน
ไปบ้านลูกสาวที่ในท้องที่ปลานบุรีจังหวัดประจวบคิริขันสุดท้ายเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเย็นค่ะ
ตำรวจปลานบุรีไปรวบตัวมาได้นะคะเมื่อวานนี้สามกันยายน
แล้วตอนที่รวบตัวได้เห็นไหมคะกำลังนุ่งผ้าขนหนูกำลังจะอาบน้ำแต่ไม่ทันได้อาบค่ะ
ตำรวจไปตะครุบตัวมาได้แบบนี้นะคะแล้วก็นำตัวมาที่โรงพักปลานบุรีมาสอบปากคำ
มาดูหน่อยนะคะว่าผู้ต้องหารายนี้เนี่ยนายจ้องผัวโหดรายนี้
ชื่อจริงก็คือนายประยงอินทรถนอมอายุสี่สิบเก้าปีเขาให้การกับตำรวจว่ายังไง
เขาบอกว่าเขานั่งรถทัวร์จากจังหวัดนครศรีธรรมราชก็คือทุ่งสงนั่นแหละ
กบดานกับลูกสาวอยู่ที่บ้านลูกสาวที่ประจวบนะฮะนายจ้องเล่าให้ตำรวจฟังบอกว่า
นั่งรถทัวร์มาตอนที่นั่งบนรถทัวร์นะคนข้างดูเหมือนว่าจะจำเขาได้
คนข้างดูมือถือตลอดแล้วก็หันมามองเขาตลอด เขาเองก็เลยถามกลับไปว่า
หนุ่มมองอะไรฝั่งวัยรุ่นคนนั้นนะคะบอกว่าพี่หน้าคุ้นนะเหมือนในข่าวนี้เลย
ก็คือ คนที่นั่งข้างเนี่ยยื่นมือถือให้ดูด้วยนะคะ ข่าวผัวจามหัวเมีย
เอาขวานจำหัวเมียนะคะนายจ้องก็ไม่ปฏิเสธพ่อหนุ่มคนนั้นนะคะบอกว่าอ๋อพี่เอง
เดี๋ยวจะไปมอบตัวแล้วล่ะสุดท้ายไม่ทันได้มอบตัวนะคะก็ถูกจับซะก่อนค่ะ
ถูกจับวันที่สามกันยายนเมื่อวานนี้หกโมงเย็นในท้องที่คือโรงพักปลานบุรีประจวบคีรีขันธ์
ช่วงเช้าเจ็ดโมงวันนี้ค่ะสี่กันยายนตำรวจในท้องที่ที่เกิดเหตุก็คือโรงพักทุ่งสงเนี่ยนะคะ
ไปรับตัวนายจ้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายที่โรงพักทุ่งสงศ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
ถึงในท้องที่สักประมาณบ่ายสองทีนี้นักข่าวของเราค่ะคุณระวีการแก้ววิจิตเนี่ยก็ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุด้วยนะคะ
สังเกตสีหน้าค่าตาของผัวโหดรายนี้นายจ้องเนี่ยก็ดูเหมือนว่าไม่ได้มีอาการสลด
ไม่ได้มีอาการแสดงอาการเสียใจใดทั้งสิ้นนะคะนายจ้องให้สัมภาษณ์กับคุณระวิการบอกว่า
วันที่หนึ่งกันยายนหลังจากที่เลิกงานก่อสร้างแล้วก็เดินทางกลับบ้าน
แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยนะคะคุณผู้ชมฟังดีนะคะตอนนั้นเห็นผู้ชายคนหนึ่งยืนอยู่ข้างบ้าน
ก็ไม่รู้ว่าใครพอเดินเข้าไปในบ้านเห็นภรรยาที่เขาฆ่าเนี่ยนอนอยู่
ก็เลยเข้าไปกอดกะว่าจะกอดให้ชื่นใจซะหน่อยเพราะทำงานมาเหนื่อย
แต่กลับโดนภรรยาเนี่ยดุด่าว่ากล่าวนายจ้องบอกว่าถึงขั้นว่าเมียเนี่ย
ถีบตกเตียงด้วยนะด้วยความโมโหก็เลยไปคว้าเอาขวานที่อยู่บนหัวเตียงนอนเนี่ย
มาฆ่าเมียแล้วเอาปลอกหมอนรัดคออีกทีหนึ่งแล้วก็หลบหนีไปนะคะ
ตอนหลบหนีไปเนี่ยหยิบโทรศัพท์ของเมียไปด้วยนะคะหลังก่อเหตุเสร็จปุ๊บ
ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปที่บ้านญาติที่อำเภอนาบอนนาบอนเนี่ยติดกับทุ่งสงศ์เป็นรอยต่อกันนะฮะ
ห่างไปสักประมาณยี่สิบกิโลเมตรทีนี้ญาติก็เห็นแล้วแหละว่านายจ้องเนี่ยเป็นข่าวคือฆ่าเมียตัวเอง
ก็กลัวว่าเออถ้าเกิดให้ที่พักเนี่ยเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าให้ที่พักแก่ผู้ต้องหา
ญาติก็ไม่มีคนไหนที่จะกล้าให้นายจ้องเนี่ยพักอยู่ด้วยนะคะ นายจ้อง ให้ปากคำกับตำรวจต่อค่ะ ครับ
บอกว่าตัดสินใจจอดรถมอเตอร์ไซค์ทิ้งไว้แล้วก็ขอให้ญาติไปส่งขึ้นรถทัวร์
เดินทางไปที่ปลายบุรีประจวบในวันที่สองกันยายนสักประมาณหนึ่งทุ่มจนกระทั่งมาถูกจับกุมนะคะ
นายจ้องอ้างต่อบอกว่าปกติแล้วเนี่ย ขวานไม่ได้อยู่บนเตียงนอน
ไม่ได้อยู่บนที่นอนในห้องนะคะแต่คืนเกิดเหตุเนี่ยจู่จู่ก็มีขวานวางอยู่
ไม่รู้เหมือนกันว่าเมียเนี่ยเอามาทำไมแต่ตอนก่อเหตุไม่ได้เอาขวานจำหัวเมียนะ
ใช้แค่ด้ามขวานะคะทุบไปสองครั้งเท่านั้นเองนะคะ
อันนี้เดี๋ยวตำรวจพิสูจน์หลักฐานก็พิสูจน์ได้เรื่องของผลการชนะสูตรพลิกศพก็ดูได้นะคะ
แต่จากบาดแผลค่ะคุณผู้ชมกลายเป็นว่ากระโหลกศีรษะของเมียเนี่ย
เปิดเลือดไหลนองเต็มเตียงนอนเลยนะคะส่วนเราก็ถามต่อคุณระวิการถามต่อว่า
อยากจะขอโทษใครไหมอยากจะขอคำมาเมียไหมขอโทษญาติเมียไหม
หรืออย่างไรนายจ้องบอกว่าไม่ขอโทษใครใดทั้งสิ้นไม่ขอโทษเมียไม่ขอโทษญาติ
และไม่ประสงค์ที่จะไปทำแผนด้วยเพราะเชื่อว่าไปทำแผนเดี๋ยวก็ถูกรุมประชาทัณฑ์นะคะ
ตั้งผู้ชายคืนนั้นนั่นแต่มาอยู่ข้าง
ทำไมนี่ แล้วอะไรที่ทำให้พี่ให้ผีแบบตัดสินใจทำลายภรรยา เมียที่ป่ะเมียที่ปัดเสียง
ครับ อืมก็ฟันเลยเหรอ มาตีกับ

ก็ที่ผมตัดเสียงที่มึงไล่ตีที่ตุนพลัดเนาะ
เตียงมันจะลูกเล็กเตี้ยลูกใหญ่นะ
ตำรวจบอกว่าก็เป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหานะคะ

เรื่องของการแจ้งข้อกล่าวหาเพราะว่าล่าสุดนายจ้องคนนี้

ฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะคะ

คุณศรีวัลจันมาศอายุสี่สิบสามปีนะคะ

สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยไม่มีใครรับได้หรอกค่ะ
มันโหดเกินไปมันเฮี่ยมเกินไป

คือนายจ้องคนนี้พฤติกรรมโหดเยี่ยมมาก
แค่ทุบใช้ขวานทุบเนี่ย

ถึงขั้นว่าต้องเอาปลอกหมอนมารัดคอ

ไม่ได้เอาขวานไปจามหัวฟันหัวเนี่ย

มีแผลถูกฟันเย็บกว่าร้อยเข็มนะคะ
อีกประเด็นหนึ่งที่เราก็ถาม

พยายามที่จะไปกอดเมียรักของตัวเองเนี่ยนะคะ

สะพ้ายของผู้เสียชีวิตบอกว่า

เพราะว่าเป็นหลานชายของผู้ตาย
หลานชายคนนี้ออกมายืนตามง้อ
แฟนของตัวเองไม่ใช่ชายแปลกหน้าที่ไหนนะคะ

คือก่อนเกิดเรื่องสักประมาณ สองถึงสาม วัน
เห็นนายจ้องเนี่ยถือขวานแล้วก็เดินไปบ้านคู่เขยกัน

นายจ้องเขาเคยระแวงหึงและหวงว่า

เขยคนนี้จะมาชอบภรรยาตัวเองหรือเปล่า

บอกพี่สาวตลอดก่อนที่ยังจับตัวคนร้ายไม่ได้นะคะ
บอกว่าให้จับตัวนายจ้องให้ได้

ร้องไห้ทำท่าเหมือนถูกรัดคอ

เหมือนกับว่าหายใจไม่ออกลักษณะคือ
วิญญาณของผู้ตายมาเข้าร่างหรือเปล่า

แล้วก็ตระเตรียมมาอย่างดี

มีผ้าปิดใบหน้าที่นอน
พับเก็บเรียบร้อยมุ้งกางอย่างดี

ก็ถูกล็อกจากด้านในด้วย
เพราะฉะนั้นเชื่อว่านี่แหละเตรียมการมา
เพื่อฆ่าพี่สาวของตัวเองค่ะ เลขต้นเถียงนี่ บอกว่าเจ็บเก็ด เจ็บตัวเก็ดมิ้น มาเที่ยเฉยโรงลำ คือการอากาศหายใจ
เอาล่ะอีกคนหนึ่งที่เราก็พยายามตามหานะคะ

เนี่ยคุณผู้ชมผู้ชายที่ใส่เสื้อ
ชายแท้ของผู้เสียชีวิตชื่อว่านายมุ้ยอายุยี่สิบห้าปียืนยันว่า
ตัวเองนี่แหละเป็นคนยืนหน้าบ้านลักษณะคือ หน้าบ้านของ
ผู้เสียชีวิตเพราะคืนนั้นแฟนสาวของเขาเนี่ยงอนแล้วก็ออก
ไปจากบ้านเขาก็เลยออกมาตามหาแฟนสาวที่อยู่นอกบ้านก่อน
มาพบว่านายจ้อง นายจ้องเนี่ย ยืนอยู่ตรงนั้นแล้วก็เป็น
ไปไม่ได้เลยที่นายจ้องอ้างว่าไม่รู้จักเขาและเขาเป็นคน
แปลกหน้าสำหรับนายจ้องเพราะคืนนั้นนายจ้องเนี่ยก็ยังพูด
กับเขาอยู่เลยก่อนที่จะออกไปจากบ้านนะคะ
ได้แกพูดว่าอะไรแกพูดว่ามุ้ยหาอะไรผมว่าหาเป็น สีหน้าแววตาแกที่คุยกับเราคืนนั้นมีเหมือนแบบโกรธแค้นอะไรในใจไหม อืม เหมือนว่าไม่มีนะอ่าแก ปกติว่าแกเหมือนว่าอาบน้ำพึ่งแต่แบบนั้นนะ อ่าตาแป้งอะไรมาไปกวยประมาณนาทีสิบครึ่งได้อ่าก็ผมว่าเดินหา ปกติ
ทีนี้เนี่ยนะคะตำรวจบอกว่าตำรวจสามารถแกะรอยคนร้ายรายนี้ได้เนี่ยคือก่อเหตุที่ทุ่งสงนครศรีธรรมราชแล้วก็มากบดานที่บ้านลูกสาวที่ในท้องที่โรงพักปราณบุรีประจวบเนี่ยเพราะโทรศัพท์มือถือที่นายจ้องขโมยของเมียไปนั่นแหละเขาจับจากสัญญาณโทรศัพท์นะคะจนกระทั่งตามไปจับกุมตัวนายจ้องได้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำอย่างละเอียดอีกครั้งแล้วนำตัวไปฝากขังที่ศาลจังหวัดทุ่ง